คุณผู้ชมคะกรณีสิบเอกจรุพงศ์ดีสวัสดิ์อายุยี่สิบแปดปี
ทหารสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้าที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ขณะที่กำลังฝึกกระโดดร่มร่มหลักไม่กลาง
ก็พยายามจะใช้ร่มสำรองแต่ว่าความสูงไม่พอ
ร่มสำรองก็เลยกางแบบไม่สมบูรณ์ตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตเมื่อสิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ยนะคะ
เมื่อคืนนี้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้าย
ทางเพื่อนทหารเขาก็ไปร่วมงานปรากฏว่าเพื่อนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
บอกว่าคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอาการคล้ายกับวิญญาณของลูกชายเข้าร่าง

ภรรยาให้ แล้วท้ายคลิปอะเหมือนกับ
คุณแม่พูดว่าต้องไปแล้วนะ

คนถ่ายคลิปก็คือเพื่อนทหารที่ไปงานศพนะคะ

เมื่อวานนี้เป็นงานสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย

ตำบลทุ่งแสงทองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์

สังเกตอาการของคุณแม่ของผู้เสียชีวิตแปลก
คล้ายกับวิญญาณของผู้เสียชีวิต

ก็เลยเป็นภาพตามที่เห็นในคลิปนี้

ว่าตอนนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง

คุณแม่บอกว่าตอนนั้นไม่รู้ว่า
วิญญาณของลูกชายมาสิงร่างหรือเปล่า
ก็อยากจะบอกลูกว่าแม่รักลูก
ภูมิใจที่ลูกได้ทำตามความฝัน
ทำหน้าที่ของชายชาติทหาร
ขอให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดี

คืนก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิต

ร้อนเหมือนกับหมอนที่นอนลุกเป็นไฟ
ตอนแรกแม่คิดในใจสงสัยแม่จะไวทอง
ก็เลยมีอาการร้อนหนาว

ตอนเช้ายังโทรหาลูกอยู่เลย
คุยกันสั้นลูกก็บอกแม่ว่า

ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกัน

สิบเอกจารุพงศ์ดีสวัสดิ์อายุยี่สิบแปดปี
ทหารสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้า
ประสบเหตุก็คือฝึกกระโดดร่มแบบกระตุกเอง

ความสูงไม่พอร่มสำรองกางไม่สมบูรณ์
ร่างตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
มิถุนายนที่สนามกระโดดร่ม
ค่ายธนรัฐศูนย์การทหารราบ

พิธีชาปนกิจศพจะจัดขึ้น

บรรยากาศก็แน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ